มันยังไม่จบนะคะไอ้เรื่องความหึงหวงหึงโหด
แม้ว่าจะเลิกกันไปแล้วนี่ที่นครปฐมค่ะ
อดีตสามีก็หึงอดีตภรรยาเหมือนกัน
เพราะว่าอีรอปเดิมเลยเขาบอกเลิกแต่เราไม่อยากเลิก
พยายามง้อขอคืนดีพอเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
คือวงจรปิดจับภาพได้ชัดจนแทบไม่ต้องเล่าอะไรเลยจริงๆตอนแรกจะเห็นแค่ยื้อยุดฉุดกระชากกัน
ลักษณะเหมือนทะเลาะกันแต่โอ้โหเห็นเงาของ ปลายแหลมของมีดชัดเจนสะท้อนเข้ามาในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ฝ่ายชายนะคะ แทงเขาเข้าไปเต็มๆเลยอะจนสุดท้ายแล้วเขาต้องเอามือกุมท้องแล้ววิ่งหนีไปอะค่ะ
ต้องไปวิ่งหนีเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
วงจรปิดต่อเนื่องเลยนะคะจับภาพหลังจากที่ฝ่ายหญิงถูกแทงแล้วเนี่ยวิ่งหนีตายออกมานั่นเห็นไหมคะ
วิ่งออกมาริมถนนมือข้างหนึ่งคือกุมท้องไว้นั่นคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาติดติดเลยไม่จบนะคะ
ฝ่ายหญิงก็เลยนี่รีบวิ่งหนีเข้าไปในร้านร้านหนึ่งแล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาให้การช่วยเหลือได้ทันเนี่ย
ตอนแรกเขาทำท่าเหมือนจะลงจากมอเตอร์ไซค์ไปแต่พอเห็นชาวบ้านช่วยไปแล้วเนี่ยก็ขี่หนีไปเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านก็แจ้งตำรวจทันทีนะคะเป็นพื้นที่ของสภ.สามพรานค่ะลงพื้นที่มาตรวจสอบ
มีดเนี่ย สิบสอง นิ้วนะคะหนึ่งไม้บรรทัดนะคะความยาวอะตกอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ก็รีบเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนคนเจ็บนะคะคุณวาสนาอายุสี่สิบปีโดนแทงเข้าที่ท้องจนไส้ทะลักออกมาเลยอะ
ชาวบ้านก็รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสามพรานรักษาทันทีนะคะ
คนก่อเหตุคืออดีตสามีของเธอเองค่ะชื่อในเวียนอาจดวงดีอายุสี่สิบสองปี
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินลงพื้นที่จุดเกิดเหตุก็ได้คุยกับเพื่อนร่วมงานคนเจ็บนะคะ
บอกว่าเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณวาสนาเขาก็มาเปิดร้านตามปกติ ครับ เป็นร้านขายของทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะพี่อุ๋ย
เขาก็มาเป็นปกติเป็นชีวิตประจำวันของเขาอะค่ะเปิดร้านทุกวันซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ยังไม่มีใครมา
แต่ก่อนหน้านี้จริงคนเจ็บเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเนี่ย
แยกทางกับสามีแล้วเพราะว่าสามีขี้หึงมากถึงขั้นข่มขู่จะเอาชีวิต
เธอบอกเธออยู่ไม่ไหวแล้ว ลองฟังเพื่อนเล่านะคะ เขาทะเลาะกันมานานแล้วครับ เหมือนแค่มีปากเสียงกันนิดหน่อยเรื่องเงินเรื่องลูกหรือเรื่องหลายเรื่องอะค่ะ แกก็มาเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟังอยู่ใช่ไหม ใช่ค่ะ เขามา
ษาพอเขาจะเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมไม่ยอมเลิกแต่เขาเขาก็เลยแยกกันอยู่ได้สองสามเดือนแล้วครับมีเขาขู่ส่งข้อความมาขู่ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ส่งข้อความมาขู่แล้วตอนแรกเขาจะให้ผมพาไปแจ้งความ
แต่เหมือนเขาเปลี่ยนใจไม่ยอมแจ้งเมื่อวานนะครับ เขา ก็ไม่คิด ใช่ครับแล้วเขา ก็ไม่คิดว่าจะมาทำจริงๆครับเขาเหมือนน่าจะเป็น ห่วงลูกเขาด้วยเขาก็เลย
ทีมข่าวเรายังได้ภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ
กล้องนี้นี่จะเห็นเลยว่าหลังจากที่ในเวียนก่อเหตุแทงคุณวาสนาแล้วเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับห้องพักของตัวเอง
ซึ่งนี่ค่ะระหว่างทางก่อนถึงห้องพัก แวะร้านขายของนะคะ
ซื้อเบียร์ดื่มย้อมใจค่ะ บอกว่ารักเขาบอกว่าอยากคืนดีกับเขา
แต่แทงเขาไส้ทะลักแล้วยังมาซื้อเบียร์ดื่มอีกนะคะ
คือในเวียงก็ค่อยเดินเข้าร้านมาเหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หยิบเบียร์ในตู้แช่แล้วก็เดินออกมา แต่เขาบอกว่าลักษณะค่อนข้างใจลอย
คือจ่ายเงินแล้วเดินออกจากร้านไปเลยอะลืมเอาเงินทอนนะคะ
จนเจ้าของร้านต้องเรียกบอกเอ้ยตังทอนตังทอน
เขาก็รีบเดินกลับมารับเงินแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยนะคะ
ได้คุยกับพี่ชายของในเวียนค่ะ ก็บอกน้องชายเสียใจ
เพราะว่าถูกอดีตเมียเนี่ยแยกขอแยกกันอยู่สักสองสามเดือนแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยน้องเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะ
ไม่เป็นอันทำการทำงานเลยเพราะกลัวว่าเมียจะหนีไปมีสามีใหม่
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ยน้องชายก็แวะซื้อเบียร์มาสามขวด
ย้อมใจอยู่ในห้องพักคนเดียวทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเลย
จนเช้าขึ้นนะคะ ไม่หลับไม่นอนแล้วออกไปแทงเขา
หลังก่อเหตุอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ว่าเขาแวะซื้อเบียร์หนึ่งกระป๋องมาดื่มย้อมใจอีก
พี่ชายบอกเห็นท่าทางไม่ค่อยดีตามขึ้นไปเคาะห้อง
เลยเห็นกับตาเลยว่าน้องอะกำลังจะผูกคอตายหนีความผิด
พี่เห็นแบบนั้นรีบตะโกนเลยบอกตำรวจมาตำรวจมา
น้องชายก็ตกใจแล้วก็เลยยอมมอบตัวในที่สุดค่ะ
เขาก็โทรมาบอกแล้วว่าแทงแทงมาแล้วนะทีนี้ผมก็เปิดไม่ไม่ออก
พอล็อกผมก็เลยตะโกนบอกว่าเฮ้ยตำรวจมาแล้ว
ทีนี้ก็เลยดิ้นเสียงดิ้น น่าจะหลุด แต่มีเป็นรอยแดงหมด

ทีนี้เราได้เห็นแชท
ข้อความที่ในเวียนคนก่อเหตุส่งไปหาอดีตเมียด้วยนะคะ
เป็นลักษณะตัดเพาะค่ะ
คือฝ่ายหญิงบอกเลยบอกไปไกลเอาลูกมาแล้วจบกันเลย
ไม่ต้องเจอกันอีกชาตินี้เนี่ยพ่อกำลังมาแล้ว
แต่ฝั่งฝ่ายชายก็คือบอกว่าเออ
ทำนองว่าเนี่ยอยากกลับมาอยู่ด้วยกัน
ตัดเพราะว่าทำยังไงเธอถึงจะรักฉันบ้าง
จำได้ไหมเมื่อก่อนไม่มีเงินเราก็กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหอเดียวกัน
ยิ้มแล้วบอกอร่อยเรายิ้มให้กันแบบมีความสุขไง
แต่ทุกวันนี้เธอหันไปกินพิซซ่ามาม่ามันคงหมดความหมายแล้วใช่ไหม
นี่ มีการเปรียบเปรยนี่ไงเห็นไหมขอถามหน่อยสิเห็นไหม
เขาทำยังไงเขาทำอะไรเหรอถึงได้เป็นแบบนี้
ฝ่ายหญิงก็อย่างที่บอกตัดเพาะแบบตัดเยื่อใยแบบชัดเจน
ฝ่ายชายตัดเพาะฝ่ายหญิงตัดขาดเอาลูกมาแล้วจบกันชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีก
ฝ่ายชายบอกไหนขอดูหน่อยสิผู้ชายคนใหม่ของเธออะ
เวลาเจอจะได้จำได้ว่าคนไหน แล้วหลังจากนั้น
คำพูดที่พิมพ์คุยกันมันเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อย
ทีนี้พอตำรวจสพสามพรานไปจับตัวในเวียนได้ที่ห้องพักนะคะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวฉันผัวเมียนี่แหละ
มีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบ

เมียเปลี่ยนไปแล้วก็มาขอเลิก

เขาเนี่ยไม่เป็นอันการทำงานเลยนะ
หยุดงานแล้วออกตามหาเมียทุกวัน

ไม่แน่ใจว่าไอ้มีดสิบสองนิ้วนี้เนี่ยไปคว้าจากตรงไหนมา

หรือยังไงเพราะยังไม่เห็นว่าเข้าไปในร้านเลย
เอาเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ก่อนจะคุมตัวไปฝากขังวันพรุ่งนี้นะคะ